ข่าวแรกวันนี้ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
เป็นเหตุการณ์รถเนี่ยพุ่งข้ามเกาะกลางถนนไป
แล้วก็เกิดไฟลุกไหม้พลิกคว่ำกันไป

แต่ว่ามีพลเมืองดีพยายามเข้าไปช่วยคนเจ็บออกมาอย่างปลอดภัย

คือเขาไม่ถูกไฟคอกแต่ว่าคือไฟมันไหม้รถไปแล้ว

ไปดูภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเลยครับ
กี้ลากมาทันผมช่วยกันลากดีไม่ระเบิด

เมื่อสักครู่ผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงใกล้กับรถที่กำลังไฟไหม้
พลเมืองดีถ่ายคลิปอยู่แล้วก็รีบวิ่งเข้าไปลากผู้หญิงคนนี้ออกมาตรงนี้ฮะ

นำผู้บาดเจ็บสี่คนออกมาจากรถก็ปลอดภัยนะฮะ
อาจจะถูกไฟคลอกเล็กน้อยตามร่างกายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานครับบนถนนมิตรภาพ
บริเวณใต้สะพานกลับรถอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา

แล้วก็ไปแชร์คลิปนี้ในโซเชียลคุณผู้ชมหลายท่านเห็นไปแล้วนะครับ
นางสาวนิพาพรหงวนศรีอายุ ยี่สิบเก้า ปีเล่าให้ฟังแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอพาลูกสาวสองขวบเศษแล้วก็หลานชายวัยสองขวบเศษเหมือนกัน
ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
มีคุณพ่อเป็นคนขับคือในเบี้ยวปรางปรุอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นคนขับรถคันที่เกิดเหตุ
แต่ว่าระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่อำเภอศรีคิ้วเนี่ยพ่อมีอาการเมาสุรามานะ
จริงแล้วบอกให้ได้หาคนขับแทนแต่ว่าพ่อไม่ฟังเธอบอกอย่างนั้น
พ่อยืนยันจะขับรถเองให้ได้สุดท้ายก็ขับมาช้าช้าไป
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุพ่อขับรถเร็วขึ้นมากทีเดียว
แล้วก็พยายามจะเร่งเครื่องแซงรถคันหน้าด้วยความเมา
คุณผู้ชมทำให้รถมันเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
ส่งผลให้พ่อและเธอรวมทั้งหลานอีกสองคนกระเด็นออกมาจากรถบาดเจ็บ
แล้วก็มีลูกสาววัยขวบเศษติดอยู่ในรถด้วยนะฮะ
ต่อมาพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือนำลูกสาวออกมาได้
ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้รถทั้งคัน
รวมทั้งช่วยเหลือลากผู้บาดเจ็บสามคนออกมาห่างจากตัวรถ
ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปในภาพไปแล้ว
เพราะว่ามันมีเสียงระเบิดดังขึ้นแล้วไฟก็ลุกไหม้อย่างแรงมาก
สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลรอดชีวิตครับ
จากนั้นกู้ภัยก็มาถึงนำคนบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลต่อไปนะครับ
ตอนนี้อาการของพ่อคือในเบี้ยวคนขับยังคงโคม่า
เพราะว่าศีรษะกระแทกกับพื้นอย่างแรง

ส่วนนางสาวนิพาพรขาหักระหว่างที่ตอนนี้ก็รอแพทย์ทำการผ่าตัดอยู่
ส่วนเด็กทั้งสองคนตอนนี้บาดเจ็บเล็กน้อยอาการก็ปลอดภัย
นะครับ อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์กับเรื่องของเมาแล้วขับนะฮะยังไงก็ระวังกันด้วย